ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้ พลากุ้ง หัวหน้าภารกิจกินให้ไว
ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป ต้นธนสิทธิ์จตุ
พุทธลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
พีทพลนพวิชัย ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

เรา สวัสดีครับ

พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้การลงทุนแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
เป็นที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของประชาชน
เกี่ยวกับบทบาทของตลาดหลักทรัพย์ในเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
โดยใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยนะครับ เป็นสื่อการเรียนรู้ครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่
เท่านั้นนะครับ และภารกิจที่คุณจะต้องได้รับในวันนี้
นั่นก็คือ การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
โดยมีรถ Mazda เป็นยานพาหนะคู่ใจครับ โอ้สุดยอดขับสบาย

และทีมไหนสามารถกินให้ไว
และไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ

คุณจะได้รับกับบทลงโทษ

ถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ
เชิญครับ ยังไม่ต้องเปิดนะครับ ต้นไป เอาซอง เข้ารอบเชิญครับเชิญครับ

เฮ้ย รู้จักแต่ออฟฟิศเมท เหรอ

ข่วง ข่วง และร้านที่ สาม ครับ ฮะ

เขาเชี่ยวชาญในการกินอาหารอยู่แล้ว

เดี๋ยวดูการลงเงินว่าร้านไหนถูกร้านไหนแพง

คิดว่าข่วงน่าจะแพงที่สุด
เป็นไงร้านที่สองต่างหาก

ใช่ งั้นเอาเลย

นี่คือท่าทางของคนมั่นใจเหรอ ร้านแรกอะร้านแรก ร้านแรกพันหนึ่งร้านที่สองพันห้าห่วงพันห้า ร้าน Green Made หนึ่งพัน บ
ร้านที่ สอง และร้านที่ สาม หนึ่งพัน พันห้าร้อย บาท
ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ

คุณมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผมเพียงทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย

อ๋อแน่นอน ครับเวลาพูด ประโยคนี้ โอ้ยคนลุก

ทีมไหนไปถึงก่อน ทีมนั้นเป็นผู้ชนะในทันที

ไปครับ เร็วเร็ว

พี่เบล

และในตอนนี้ทีมของคุณก๊อฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท ร้านที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ร้านที่สาม หนึ่งพัน บาท ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง เจ็ดร้อย บาท ร้านที่สอง สามร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง สองพันห้าร้อย บาท มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหาร
ในแต่ละร้าน เลี้ยวซ้ายใช่ไหมคุณ เลี้ยวซ้ายเลยพี่
ซ้ายนะ รอพอ ซ้ายเลยจ้า

เดี๋ยวต้องวิ่งให้เร็วเลยนะ มันนำเราอยู่
พีชต้องรีบเข้าไปในร้านแล้วตะโกนว่าเสิร์ฟเลยครับ

ก่อนเลยไปก่อนเลย เข้าเร็วเข้าเร็วเฮ้ยเร็วเร็ว
บาท สั่งอาหาร สั่งอาหารครับ สั่งอาหารครับ
ที่เลือกใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่ไร้สารปรุงแต่ง
ส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นเมืองของทั้งสี่ภาค

มีความเป็นธรรมชาติจากพืชผัก
และตกแต่งอาหารสไตล์ไทยโมเดิร์นร่วมสมัย

เลยมา ค่ะ อันนี้เป็นเมนูลาบคั่วอุ้ยใจนะคะ ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ

อันนี้เป็นหมูค่ะ เป็นหมูเลี้ยงบ้านนะคะ
แล้วก็เป็นหอมที่เราเจียวเองค่ะ

สองจานครึ่ง สองจานครึ่ง

เลยเล่นเลย มาเลยครับมาเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูลาบคั่วอุ้ยใจนะคะ

ที่ผ้ากุ้งนะคะ ลงเงินเอาไว้ เจ็ดร้อย บาทได้ทานทั้งหมด หนึ่ง จานครึ่งค่ะ

เมนูลาบคั่วอุ้ยจ๋าย
ลาบคั่วหมูเมนูเด็ดของทางร้าน
ต้นตำรับจากดอยม่อนแจ่มทางเหนือแต๊แต๊เจ้า
พริกแกงผสมด้วยสมุนไพร
และเครื่องเทศพื้นบ้านมากมาย
หอมสมุนไพร
ไร้กลิ่นคาว เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสด ไร้สาร
เรียกได้ว่าได้สัมผัสรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของลาบคั่วแบบชาวเหนือ

ไม่ทันแล้วอย่างนี้แพ้แน่ๆกินแบบพี่เนี่ย